มาต่อกันที่เช็คฟิตมวยไทยไฟเตอร์กับคุณเอกชุมพรนะคะ
จะพาไปรู้จักกับสองนักชกจากสองค่ายที่ตอนนี้ฟอร์มกำลังมาแรงมาก
ตอนนี้บ่ายสองวันนี้ที่จะเจอกันเขามีเตรียมอะไรมาไปติดตามเลยค่ะ
เช็คฟิตไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์กับเอกชุมพรนะครับ
ไปดูสองค่ายที่ว่ากันว่ากำลังแรงเหลือเกินเอาอะไรมาฉุดก็ไม่อยู่
นักมวยที่ออกไปนี่แพ้ไม่ค่อยเป็นครับ

เสาร์นี้นี่ส่งแสนพลลูกบ้านใหญ่เข้าประกวด
กระดูกมวยรุ่นพี่จะหวั่นหรือไม่ไปถามสารวัตรเชษครับ
คือพูดถึงมวยในลักษณะมวยสามยกเนี่ย
ก็ผมก็คิดว่าเราก็ไม่เป็นสองรองใครนะครับ
ในเวทนี้เพราะว่าเราก็ต่อยในลักษณะนี้มานาน
แล้วซึ่งมวยสามยกเนี่ยบางทีก็ ส่วนหนึ่ง ในเรื่องของกระดูกหรือ
ประสบการณ์เนี่ยก็ไม่ไม่ได้เป็นตัวการันตีว่าจะจะ
ชนะเสมอไปเพราะมันต้องโต้ตอบแล้วก็ต้องออกอาวุธอยู่ตลอดเวลาครับ
ดังนั้นก็แพ้ชนะได้เกิดขึ้นเหมือนเหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นนักมวยไทยหรือนักมวยฝรั่งครับ
เจ้าฟ้ามงคลได้ยินแล้วใช่ไหมว่ามวยสามยกเนี่ยชื่อเอาไว้เรียก
ชั้นเอาไว้วางของชื่อชั้นนี่กองไว้ได้เลยมวยสามยกนี่วัดกันที่อาวุธอย่างเดียว
เกมเนี่ยวางไว้ยังไงครับวันที่จะต่อยวันเสาร์นี้
ก็วันเสาร์นี้เกมที่จะวางแผนไว้ก็เหมือนทุกไฟล์ที่ผ่านมาครับ
เพราะว่าเราอาวุธก็หนักแรงแล้วก็มีศอกเสริมมีออกอาวุธได้ดี
ก็คิดว่าออกสม่ำเสมอก็น่าจะน่าจะผ่านได้ครับ
ส่วนอีกค่ายแสนสุขยิม สิบเอ็ด ไฟต์ติดชนะมารวดเลยครับ
ก็เป็นค่ายน้องใหม่ที่ถือว่าผลงานร้อนแรงมากจากพัทยาจังหวัดชลบุรีนะครับ
เที่ยวนี้เจอกับมวยที่โอ้โหคู่ชกในวงในเหนียวแน่นเหลือเกิน
แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยรับศอกมาดักสับ
ส่วนการฟิตซ้อมเนี่ยเต็มที่เต็มถังขนาดไหนไปฟังพี่น้อยบ้านโป่งครับ
ก็ช่วงนี้เรากำลังใจดีมากเพราะนักมวยที่ค่ายชนะมาโดยตลอด
เรียกว่าเป็นอยู่ในช่วงขาขึ้นครับ
ค่ายอยู่ช่วงขาขึ้นตอนนี้นักมวยออกไปจากค่ายแสนสุขยิมนี่ไม่ค่อยแพ้ใคร
เมื่อกี้เห็นนักชักชกต่างชาติเกือบเป็นสิบคนเลย
นี่คือต่างชาตินี่เอาอารมณ์ถึงเลยใช่ไหม
ใช่ครับก็ลุมเอาให้แกร่งให้ดีที่สุดเพราะว่าอยากจะให้แฟนมวยเชื่อถือมากยิ่งขึ้นครับ
ว่ากันว่านักมวยที่เราจะเจอเนี่ยดุดันเหลือเกิน
ประเภทรัดในเหนียวแล้วกระดูกแข็งประเภทวงในล้วนนะครับ
เราก็แก้ทางมาคือวงในเนี่ยเราสู้ได้แน่แล้วก็ดูว่าวงนอกจังหวะฝีมือเราจะเบียดไปหน่อย
คือแล้วก็จุดแข็งมามาสู้กับเขาครับผมคือเรื่องปั้มเนี่ยผมผมดูว่าไม่เป็นห่วงนะ
เพราะว่าเราก็ปั้มกันมาเต็มที่อัดกันมาอย่างละเที่ยวละครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงตลอด

มาดูซิว่าสองนักชกที่มาจากค่ายมวยที่กำลังฟอร์มขึ้นหม้อ
จะทำสถิติร้อนแรงต่อเนื่องให้ค่ายได้หรือไม่
เอกชุมพรชวนพี่ๆแฟนมวยทุกท่านมาติดตามแล้ว
เจอกันนะครับไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์บ่ายสองถึงสี่โมงเย็น